สำหรับคดีลอบยิง เอ็กซ์ จักริดพนิษฐผาติกรรม อดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
ใช้เวลาถึงสองปีนะคะในการสืบพยานค่ะ
วันนี้ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษานะคะประหารชีวิตหมอนิ่ม
ซึ่งเป็นภรรยาแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมที่จ้างวานด้วยพร้อมทั้งทนาย
ขณะที่ทีมสังหารสารลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ควบคุมตัวแพทย์หญิงนิธิวดี
ผู้เจริญยศอดีตภรรยาของนายจักริดพนิษฐผาติกรรม
หรือ เอ็กซ์ อดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
ขึ้นรถของราชธรรมส่งตัวไปยังเรือนจำพิเศษมีนบุรีทันทีนะคะ
หลังจากแพทย์หญิงนิธิวดีถูกสารมีนบุรีพิพากษาประหารชีวิต
ในกรณีที่ร่วมกับนางสุรางดวงจินดาซึ่งเป็นมารดา
นายสันติทองเสมหรือทนายอีททนายความ
นายเจียรศักดิ์กลิ่นคล้ายมือปืนและนายธวัชชัยเพชรโชธ
ขออภัยนะคะคนขับรถจักรยานยนต์ในความผิดร่วมกันฆ่า
นายจักริดโดยไตร่ตรองไว้ก่อน จ้างวานใช้ยุยงส่งเสริมให้ฆ่า
มีและพกพาอาวุธปืน ยิงอาวุธปืนในที่ทางสาธารณะ ระหว่างเดือนสิงหาคม
ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ
โดยสารพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทย์แล้วนะคะมีน้ำหนักให้รับฟังว่านายเจียรศักดิ์แพทย์หญิง
ขณะที่แพทย์หญิงนิธิวดี ซึ่งเป็นภรรยาของเอ็กซ์จักริดและนายสันติหรือว่า
อีทจำเลยที่สี่ให้ประหารชีวิตสถานเดียวนะคะ
ส่วนนายธวัชชัยผู้ขี่รถจักรยานยนต์ให้จำคุกตลอดชีวิต
สำหรับนางสุรางซึ่งเป็นมารดาของหมอนิ่มจำเลยที่สองพิพากษายกฟ้องค่ะ
ภายหลังจากที่ฟังคำพิพากษานะคะนายชำนาญชาญดิต
ซึ่งเป็นทนายความของแพทย์หญิงนิธิวดีเปิดเผยว่า
ได้ยื่นคำร้องและหลักทรัพย์เดิมซึ่งเป็นเงินสด ห้าแสนบาท
และเพิ่มหลักทรัพย์ใหม่เป็นเงินสดอีก สอง ล้านบาท
รวมหลักทรัพย์ทั้งสิ้นนะคะ สองล้านห้าแสนบาท
พร้อมยื่นหนังสือเดินทางเป็นหลักประกันว่าจะไม่มีการหลบหนี
โดยศาลมีคำสั่งส่งคำร้องดังกล่าวให้ศาลอุทธรณ์พิพากษานะคะดังนั้นแพทย์หญิงนิธิวดีจึงต้องเข้าเรือนจำเพื่อรอให้ศาลอุทธรณ์จะพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ค่ะ